เรานำเสนอเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับบนท้องถนนเนี่ย
บ่อยครั้งเพื่อให้คุณผู้ชมได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
แล้วก็บอกกับตัวเองเลยนะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย

พยายามที่จะปิดช่องโหวตช่องว่างทุกอย่าง
ที่เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
อุบัติเหตุสาเหตุหลักเลยก็มาจากรถคนถนน
ข่าวที่จะพาคุณผู้ชมต่อไปเอาไปดูต่อไปนี้เนี่ยนะคะ

คนเร่งรีบก็เลยทำให้ละเลยเรื่องของกฎจราจร
แล้วก็เป็นคลิปอุบัติเหตุนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ

เนี่ย รถคันอื่นก็ชะลอนะ
เพื่อที่จะให้รถที่จะออกจากซอยเนี่ย

แต่ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์สองคันนี้คือเข้ามาอย่างไวเลยอะค่ะ
แล้วก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะเป็นอุบัติเหตุที่นำมาให้คุณผู้ชมดูวันนี้
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุอุทาหรณ์ด้วยนะ

เราต้องเอกใจเราต้องสังเกตว่ามันมีอะไรผิดปกติ

รถคันอื่นเขาเลยชะลอแบบนี้นะคะ

ไม่ควรที่จะเร่งเครื่องแล้วก็แซงขึ้นไปแบบนี้
มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้น
ชาวเน็ตซึ่งเขาเป็นคนใช้เฟซบุ๊ก
เขานำคลิปหน้ารถของเขาคลิปนี้แหละค่ะ

พร้อมกับระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
สวนเลนมาเสียบหมับเข้าให้
ขอโทษนะคะขอโทษขอประทานโทษ

โง่แล้วยังทำคนอื่นเดือดร้อนอีก
อันนี้เขาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความแบบนี้

เขาโพสต์ข้อความแบบนี้นะคะแล้วก็
เนี่ยชาวเน็ตหลังจากที่เขาดูแล้ว

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่มัน

คือเขาแบบรีบแซงขวาขึ้นมาสองคัน
นั่นไงเต็มไงนะฮะ
อืมอะก็ฝากไปดูทาหรณ์แล้วกันนะ

อย่างนี้มันก็อันตรายมากทีเดียว